ตรงไหนดีพี่
ขอบคุณครับ
รถลูกกงเหรอพี่?
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ไม่เห็นอะไรแล้วอะ ไปไม่ได้ตรงนี้แหละถ้าเห็นบรรยากาศนี้ไปได้ถ้าเห็นแบบว่าตำรวจขึ้นแล้วก็เห็นรถตรงนี้ บอก
โปรดติดตามตอนต่อไป